ไปตรวจสอบราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์จ้า

ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองอันนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนราคาของผักนะคะผักกัดขาวกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ สามร้อย บาท
แล้วก็พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทจ้า
ส่วนราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหมยังไงเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในช่วงตลอดตลาดวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม